มาดูความเคลื่อนไหวเรื่องคดีลอตเตอรี่เจ้าปัญหา
ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีนะครับ
วันนี้อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปวปแล้ว
หลังจากถูกแจ้งข้อหากรณีการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเข้าไป
เกี่ยวข้องยุ่งเหยิงกับสำนวนคดีนี้นะครับ
ขณะที่นางสาวฟ้าพยานฝั่งครูปรีชา
ได้ไปยื่นฟ้องตำรวจสิบเจ็ดนายฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

แต่ว่าพี่โดนเอาไปสอบอีกคดีหนึ่งคือหวยสามสิบล้านแล้วให้เซ็นเป็นพยานด้วย
นี่คือสิ่งที่นางสาวกระหนกพรหมวกสวัยหรือฟ้า
ทีมครูปรีชาไข้ครวนมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
จึงเดินหน้าฟ้องตำรวจสิบเจ็ดนาย
โดยยื่นหนังสือต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
อ้างว่า สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ในข้อหาความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ตำรวจใช้เวลานานกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมงในการสอบปากคำ
และต้องควบคุมตัวที่สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง

และให้รับเป็นพยานในคดีหวย สามสิบ ล้านบาท ที่กองบังคับการปราบปราม
ซึ่งมองว่ากระบวนการนี้ไม่ถูกต้อง
จึงยื่นฟ้องกับตำรวจที่ทำคดีในมาตรา หนึ่งร้อย
คือจริงต้องไปขังที่ ทุ่งสองห้อง
แต่วันนั้นเองเนี่ยตำรวจบอกว่า
ทางใครก็ไม่รู้โทรมาชื่อหมู

บอกว่าให้ไปค้างที่กองปราบ
แล้วก็ตอนเช้าก็มีการเอาไปสอบปากคำอะไรอย่างนี้
ในคดีหวยสามสิบล้านเขาว่าอย่างนั้นนะ
งานนี้มีสามตำรวจใหญ่ที่ถูกฟ้องด้วย
คือพลตำรวจโทษธิติราชน้องหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตำรวจตรีไมตรีชิมเฉิดผู้บังคับการปราบปราม
และพลตำรวจตรีวรวัฒน์วัดนครบัญชา ผู้บังคับการปอท.
ซึ่งตำรวจคนอื่นเป็นชุดสืบสวนทั้งหมด
ข้อหาที่ฟ้องคือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
กักขังหน่วงเหนียวทำให้เสียสิทธิ์และเสรีภาพ
และทำพยานหลักฐานเท็จเพื่อกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษ
นอกจากนี้ยังยื่นฟ้องในอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ในการต่อสู้คดีกระทำผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ทั้งพยานบุคคลที่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนนำเข้าและเผยแพร่ ไอ้เรื่องนำเข้าเนี่ยบอกเลยนะว่าไม่ใช่พี่แน่นอนวันที่หนึ่งมีนานี่ไม่ใช่พี่แน่นอนพี่
ธเลย แล้ว channel นั้นไม่ใช่พี่แน่นอนค่ะพี่ถูกใส่ร้าย คือถูก ตอนแรกพี่จะไปแจ้งความแล้ว ว่าแจ้งความเท็จนะนะอืมแล้วก็พอดีเอ่อเป็นข่าวก่อนพี่ก็เลยยังไม่ได้แจ้งความไปที่สน.บางกอกน้อย ด้านพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดและประพฤติมิชอบ
หรือปปเปิดเผยว่า
พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
โดยได้นำหลักฐานทางคดีที่ถูกกล่าวหาว่าปฏิบัติหน้าที่มิชอบกรณีหวย สามสิบ ล้าน
มายื่นเพิ่มเติมให้พนักงานสอบสวนพร้อมขอให้สอบพยานเพิ่มเติม
ส่วนนายปรีชาไคร่ครวญเจ๊บ้าบินและเจ๊พัดหลังมารับทราบข้อกล่าวหาที่ปปปแล้ว
จนถึงขณะนี้ยังไม่ยื่นเอกสารหลักฐานเป็นคำให้การเพิ่มเติม
เจ้าหน้าที่ให้โอกาสยื่นถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น
เพราะจะสรุปสำนวนส่งให้ปปชภายในสิ้นเดือนมีนาคมเช่นกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน